มาดูอุบัติเหตุในรอบวันกันบ้างมีหลายเหตุการณ์เลยนะคะ
ทั้งรถเก๋งเสยท้ายรถพ่วงแล้วก็มีคุณป้าวัยหกสิบสามปีที่ขับเก๋งแหกโค้ง
หลังจากสุนัขวิ่งตัดหน้ารวมทั้งยังมีเหตุระทึกนะคะ
สาวพยาบาลขับกระบะพ้นไฟแดงไปเจอกับรถจักรยานยนต์วิ่งตัดหน้า
แล้วก็เลยชนกันสนั่นไฟลุกท่วมเลยค่ะติดตามเหตุการณ์ทั้งหมดได้จากรายงานเลยค่ะ
เริ่มที่ชัยนาทเกิดอุบัติเหตุรถเก๋งชนท้ายรถพ่วง สิบแปด ล้อ
บริเวณถนนสายเอเชียขาขึ้นเหนือตำบลท่าฉนวนอำเภอมโนรม
ภายในรถเก๋งพบผู้บาดเจ็บสี่คนเป็นชายหนึ่งหญิงหนึ่งและเด็กสองคน
สวนนายวิรุณพิลมไก่พัดอายุ ยี่สิบแปด ปีคนขับรถพ่วงเผยว่าขณะวิ่งมาที่เลนซ้ายจู่ๆมีรถเก๋งวิ่งพุ่งมาชนที่ท้ายรถ
แต่ด้วยประสบการณ์ที่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน
นายวิรุณจึงได้ตั้งสติแล้วปล่อยให้รถวิ่งต่อไป
พร้อมค่อยๆชะลอความเร็วเพื่อให้ลดแรงกระแทก

มาที่จังหวัดแพร่เกิดเหตุนางทองทิพย์สันป่าแก้วอายุหกสิบสามปี
ขับรถมาตามถนนเมื่อขับมาถึงบริเวณบ้านทุ่งโฮง
อำเภอเมืองแพร่ได้มีสุนัขวิ่งตัดหน้า
ทำให้เจ้าตัวหักหลบไปชนกับเสาไฟฟ้า
ฉลับไปชนร้านขายอุปกรณ์พลังงานแสงอาทิตย์พังทั้งแถบ
เพราะดีเจ้าของที่อยู่ภายในร้านหลบทัน
ขณะที่นางทองทิพย์ได้รับบาดเจ็บติดอยู่ภายในรถ
เจ้าหน้าที่ต้องใช้เครื่องตัดทางนำตัวนางทองทิพย์ออกมา
ก่อนเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาล
ที่จังหวัดเพชรบูรณ์โลกโซเชียลมีการแชร์ภาพ
พร้อมข้อความว่าบารมีหลวงพ่อพัฒน์เหมือนฝันที่ตื่นขึ้นมา

โดยหลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกแชร์ออกไป
ปรากฏว่ามีคนเข้ามาพูดถึงเป็นจำนวนมาก
ว่ารอดมาได้อย่างไรโดยที่ไม่ได้รับบาดเจ็บ

คนขับไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัย
สอบถามคนเกิดอุบัติเหตุทราบชื่อคือนายธีศักดิ์ทองมีอายุ ยี่สิบห้า ปี
เปิดเผยว่าวันที่เจ็ดสิงหาคมที่ผ่านมา
ขณะขับมาถึงทางโค้งบริเวณจุดยูเทิร์น
หน้าสำนักงานไปรษณีย์อำเภอบึงสามพัน

แต่เชื่อว่าสาเหตุที่รอดตายมาได้
เป็นเพราะบารมีของหลวงพ่อพัฒน์

นางสาวชาลิสาสิริเมธาวงศ์อายุ สามสิบเก้า ปี

ขับรถกระบะจากบ้านพักจะไปที่ทำงาน
จู่มีรถจักรยานยนต์มาตัดหน้า

และชนรถจักรยานยนต์มุดเข้าไปอยู่ใต้ท้องรถ
และลากยาวไปไกลประมาณหกสิบเมตร
ทำให้เกิดประกายไฟใต้ท้องรถยนต์
และเกิดไฟลุกไหม้ในห้องเครื่อง

อุบัติเหตุครั้งนี้ส่งผลให้นายหนมสารสุวรรณอายุเจ็ดสิบหกปี
คนขับรถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บสาหัส
ก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน